คุณผู้ชมหนาวหรือยังอยู่พื้นที่ไหนบอกกันหน่อยหนาวหรือยัง
ใครว่าบอกแม้ขึ้นเพจบอกสิบเอ็ดวันนี้เท่าไหร่นี่สิบสอง
วันที่สิบเอ็ดจะหนาวปากสั่น ให้เตรียมเสื้อขนเป็ด
โอ้โหแม่งร้อนเหงื่อแตกเลย
คุณขวัญอ้าปากพ่นควันออกมามีควันยังยังไม่มีนะ
ไม่มีพี่เบิร์ตมีไหมเดี๋ยว

นี่พิสูจน์ได้จากควันจากปากน้องเนี่ยนะไม่ได้สูบบุหรี่นะ

ถ่ายไว้ตอนหกโมงเช้าครับ อืม
แต่เขาบอกนะนี่ยังไม่หนาวยังไม่ได้หนาวที่สุด

ส่วนน้องหมาที่มานั่งพ่นควันปุ๋ยปุ๋ยแบบนี้เนี่ย

นั่งรอไก่ปิ้งอาหารเช้าจานโปรดของมัน อยู่ฮะ อ๋อ

ไม่ใช่โอ้มันกินไก่ปิ้งนะ